มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะพาไปดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลย
นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ใจกลางกรุงเทพเลยนะคะท่านบอกว่าไม่ได้หาเสียงอะไรนะคะ
ก็ตรวจราชการค่ะไปสวนลุมไปเต้นแอโรบิกนะคะแล้วก็ไปตรวจความเชื่อมโยงระบบการเดินทางล้อรางเรือนะคะ

ท่านนายกเต้นเกือบจบเพลงนะคุณภาคภูมิไม่ได้ธรรมดานะ

พอจบเพลงก็ตามธรรมเนียมค่ะ

นักข่าวเราสังเกตดีมากเลย ว่ารองเท้ายี่ห้ออะไรด้วยเหรอ?
ครับ ชุดนี้ใช่ไหม ครับ นะคะ ทีนี้ ใช่ค่ะ คนก็ไปขอถ่ายรูปนะคะแต่งตัวไปพร้อมเสื้อวอร์มแบบนี้ค่ะ

เสร็จจากการตรวจพื้นที่ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ไปตรวจความเชื่อมโยงระบบการเดินทางล้อรางเรือ
เริ่มจากรถไฟฟ้าใต้ดิน จากสถานีสีลมไปสถานีหัวลำโพงนะคะ
ไปตรวจเยี่ยมสถานีแล้วก็ไปทักทายประชาชนทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ
ไปใช้บริการอยู่ไปรอที่บริเวณชาญชาลารถไฟ
แล้วท่านนายกก็พูดถึงเรื่องของรถไฟทางคู่ด้วย
เร็วนี้นะรออีกไม่นานนะ
ตามคำสัญญาจะทำให้ลักษณะแบบนี้

ทีนี้ไปดูเรือกันบ้างค่ะ
ท่าเรือหัวลำโพงค่ะไปท่าเรือเทเวศค่ะ
ก็ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาจุดเชื่อมต่อการเดินทาง
จากคลองพดุงกรุงเกษมสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ก็ทักทายคนที่ไปรอต้อนรับนะคะ
คนก็ตะโกนขอให้นายกรัฐมนตรีอยู่นาน
ก็ได้ยินเสียงตะโกนแบบนี้อยู่บ่อยนะคะ
เวลาที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
ท่านก็บอกว่าพูดแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมมาเรื่องการเมืองอีก
นี่นะคะก็ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ

วันนี้ก็มาเยี่ยมชาวกรุงเทพมหานครบ้างนะครับ
เพราะว่าเราก็ไปต่างจังหวัดมาเยอะแล้วล่ะ
อย่าไปมองว่ามันเป็นประเด็นการเมืองเลย

ให้เห็นความรู้สึกของเขา

มันไม่มีอะไรที่มันจะมาปิดบังได้หรอก
ถ้าเรามีใจที่เป็นธรรมนะ
มองประชาชนทุกคนให้เหมือนกับเป็นครอบครัวของเรา
เราก็จะรู้ว่าแต่ละคนเขามีความสุขแค่ไหนอย่างไร

แต่ก็ดูเหมือนว่าวันนี้มีเรื่องที่ทำให้นายกรัฐมนตรีอารมณ์เสีย

ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
หรือถูกพรรคการเมืองทาบทามท่านนายกตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ เฮ้ยเขาเลิกพูดกันตั้งนานแล้วนายกคนนอกอะ พูดอยู่นั่นแหละนายกคนนอกเขามีไว้เพื่ออะไรคุณไม่รู้อะฮะที่เขาเขียนนายกคนนอกเขาเขียนไว้เพื่ออะไรคุณรู้ไหม ถ้ามันเลือกตั้งกันมา
ยกไม่ได้เขาถึงไปรอบสองรอบไปหานายกใหม่ ถ้าเป็นรอบแรกมันจบก็คือจบรอบแรก แล้วคุณจะเขียนให้ผม เสียหายอยู่นั่นแหละ อืม ค่ะ นี่ อุตส่าห์ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย อุตส่าห์อารมณ์ดีตอนเช้า ก็ยังต้องรอฟังท่าทีของพลเอกประยุทธ์อยู่นะค่ะ

จะลงการเมืองไหม

อะไรยังไงสำหรับที่จะไปสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไป